คุณผู้ชมคะให้ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะที่หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานี
คนร้ายไปก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ค่ะนี่นะคะผู้ก่อเหตุ
ค่อยเดินมาเรื่อยนะคะแล้วก็เรียบเคียงดูว่าจะเอาคันไหนดีก็นี่
คันนี้ครับก็ก่อเหตุเลยก็ท่าทางก็ดูเชี่ยวชาญอยู่พอสมควรนะคะ
รถจักรยานยนต์ คันนี้ เนี่ยเป็น ของนายกวินพัฒน์สุริยะศรีมณีอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ใช่ครับห้องเสียหาย ครับ
เดี๋ยวดูวิธีการนะแป๊บเดียวคนร้ายก็ขโมยรถจักรยานยนต์ไปได้นะคะ
ตัวเจ้าของรถจักรยานยนต์เขาทำงานเป็นวิศวกรไฟฟ้าบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
ดอนเมืองนะคะเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเนี่ยไปดูกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
คนร้ายมาก่อเหตุทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยด้วย
เป็นรถจักรยานยนต์ฮอนด้ารุ่นเวฟสีแดงเทาค่ะ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งขอไข่ขอไข่สองหนึ่งศูนย์เจ็ดกรุงเทพนะคะ
จอดไว้หน้าหอพักตั้งแต่ห้าทุ่มยี่สิบสี่พฤศจิกายน
มารู้ว่าหายเจ็ดโมงเช้าวันถัดมาก็คือยี่สิบห้าพฤศจิกายน
ก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อยที่สพคูคศนะคะ
แต่ยังไม่มีความคืบหน้าค่ะนี่นะคะคนร้ายก็พยายามหักคอรถจักรยานยนต
เขาก็ทำนู่นทำนี่ก่อนหักคอได้ปุ๊บไปเลย
เจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่าก็ยังจับคนร้ายไม่ได้
รถก็ยังไม่ได้คืนแต่ผมยังต้องผ่อนรถอยู่นะ
ยังเหลืออีกตั้งเก้างวดนะตอนนี้ผ่อนลมไปสิ
รถก็ไม่มีใช้ต้องไปยืมรถเพื่อนขี่ไปทำงาน แจ้งความแล้วครับ โรงพักสนคูคตครับ ตำรวจ ส่ง ที่โรงพักอะไรครับเนี่ย ตำรวจว่าไงบ้างครับ
ชุดสืบมาเมื่อวานเนี่ยครับ ก็ยังไม่มีเบาะแสคนร้ายเลย ยังครับผม ครับ แล้วคันนี้ผ่อนมาจะหมดหรือยัง คันนี้ผ่อนมาเหลืออีกเก้าเดือนครับ แล้วตอนนี้เอาอะไรใช้ตอนนี้ ตอนนี้ก็ลำบากอยู่นะครับยืมน้องสาวมาใช้ชั่วคราว นี่นะคะตัวผู้เสียหายก็เลยบอกว่าถ้าใครพบเห็นคนที่อยู่แถวนั้นเคยเห็นคนลักษณะแบบ
นี้ค่ะ ก็พอเห็นหน้าเขาเขาอยู่นะก็ใส่แค่หน้ากากอนามัยนะคะลักษณะแบบนี้ให้ ช่วยแจ้งกันหน่อยแจ้งเบาะแสกันหน่อยนะคะตำรวจจะได้จับตัวให้ได้ให้เร็วที่สุดนะคะ ก็ น่าจะ อายุสักประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าปีประมาณนี้ผู้ชายคนนี้ อืมอ่าครับเห็นแค่ นี้จำได้แน่ แล้วก็วิธีการพวกนี้นี่ดูเหมือนกับว่าโอ้โหมันง่ายมากนะฮะ นะทำอะไรก็ไม่รู้สักพักเอาเท้าถีบปึ๊กคอนี่ หาย นะ แป๊บเดียวเลย